มันยังน่ารักอยู่เลยแบบว่าไม่โตอะชอบให้

คืออย่างนี้ตอนนี้คุณโบเขามีธุรกิจนะฮะที่จะทำเกี่ยวกับน้องมะลิด้วย
เพราะมีนักข่าวไปสัมภาษณ์เธอนะครับว่าช่วงนี้จะทำอะไรบ้าง
คุณโบก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังทำผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งสำหรับน้องนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีเรื่องของไลน์นะฮะ
ซึ่งจริงแล้วคุณโบบอกไม่ได้ทำ
แต่มีคนเนี่ยเอาแบบของน้องมะลิเนี่ยไปสร้าง
ติ๊กเกอร์ไงลายติ๊กเกอร์ ลายสติ๊กเกอร์
ซึ่งคุณบอกไม่เกี่ยวกับน้องมะลิและไม่เกี่ยวกับเธอเลย
นะครับคุณโบ๊คเลยตัดสินใจว่าเออ เดี๋ยวจะทำเองก็แล้วกัน น่ารักจัง
ตอนนี้ก็เลยเริ่มจะทำผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่ง
ทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้วกำลังให้โรงงานผลิตอยู่
นักข่าวก็ถามว่าเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไร
คุณโบบอกเป็นอะไรที่หอมๆกันแล้วกัน

ผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กก็โอเคค่ะ

ก็เอาแบบน่ารักให้พี่จ๋าเก็บไว้ดูเล่น
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจของครอบครัวเลยใช่ไหม

ใช่ค่ะก็เป็นของบริษัทของมะลิเลย

คุณโบก็บอกว่าเดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าคงจะเริ่มผลิตนะคะ

ถามว่าจะเปิดตัวจริงจังเลยไหม

เอาแบบง่ายๆสบายๆนะครับ
เห็นนักข่าวบอกว่าเห็นพอมีเวลาว่าง

คุณโบบอกไม่จริงยังไม่มีใครติดต่อมาเลย

เมื่อกี้นี้เมื่อวานนี้ดูสามแซ่บ

เขาบอกว่าตอนแรกอะ
ปก่อนตายได้ไปเสนอละครเอาไว้เนาะ

ปอไปแล้วจะทำต่อไหมให้น้ำ

นางก็บอกทำไปทำมานางไปคิดไปคิดมา
ไม่เอาค่ะก็เลยคืนช่องสามนางทำไม่เป็นเนอะ

เขาก็จับจับต้นชนปลาย จะต้องได้สองผัวเมีย

เธอเธอได้เมียคนนี้เก่งมากจริง